ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นความหวัดเสียวของคนบนท้องถนนคุณนัทพงศ์ค่ะ
ถ้าเราต้องขับรถตามรถบรรทุกหินที่บรรทุกหินมาเต็มคันเลย
แต่ว่าไม่คลุมผ้าให้เรียบร้อยเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
ขับไปก็ลุ้นไปขับไปก็ลุ้นไปนะคะเนี่ยค่ะ
มันกระเด็นมาแบบนี้ค่ะนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เขามาโพสต์แล้วก็ตั้งสเตตัสบอกโอ้ก้อนไม่ใหญ่หรอก
แต่ว่ามันมีความเร็วด้วยอะเพราะว่ามันอยู่หลังรถ
แล้วรถก็แล่นอยู่แล้วมันก็กระเด็นมาแบบนี้ค่ะ
รถคันหลังนี่ก็หวาดเสียวไปตามตามกัน
คือคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยนะคะ
คือถ้ามาไม่เรียบร้อยบนท้องถนนแบบนี้
นี่เพื่อนร่วมทางลำบากเลยค่ะ
บางคนบอกต้องขับตามไปแล้วไปถ่ายเลขทะเบียนเอาไว้

เนี่ยค่ะบรรทุกหินแต่ไม่คลุมหน้า
บางคนบอกประสบการณ์เขาเคยเจอมันกระเด็น
โอ้โหเนี่ยค่ะมาที่หน้ากระจกรถแบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกกระเด็นโดนเข้าหน้าแข้งไปทีนึงน้ำตาร่วงเลยค่ะ
เพราะว่าคนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไงคะ

นี่ค่ะทางเพจเฮียขับรถก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะ
เขาบอกบางคนเจอบ่อยแถวสระบุรี
เพราะว่ามีรถบรรทุกหินเยอะนะคะ